ตลอดกินวันนี้เดี๋ยวจะพาไปจะพาไปคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวจะพาไปคาเฟ่มิติใหม่เอาใจสายมู อาค่ะ
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง ตลอดกิน ตลอดกิน
นี่ให้ดูภาพมุมสูงก่อนแล้วคุณผู้ชมจะงง
ไหนล่ะคาเฟ่คุณชนะอยู่ไหนอะคาเฟ่

ที่นี่คาเฟ่สายมูเพราะว่าร้านกาแฟเขาอยู่ตรงนี้เลย
นี่มีต้นตะเคียนด้วยเห็นไหม
เขาเลยเรียกรวมว่าแม่ตะเคียนคาเฟ่
ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
โอ้โหมาได้กาแฟแล้วก็ได้ความเชื่อกลับไปด้วยนะ

ตรงนี้ตรงกลางเลยคือตะเคียนเลยฮะ
ตะเคียนเนี่ยนะฮะเขาว่ากันว่าเป็นตะเคียนทองอายุกว่าร้อยปี
เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของทางวัดและของทางร้านเขา
อุ้ยเอาโลงศพมาตั้งตรงนี้เลยเหรอ
เหมือนกับว่าเป็นไม้เป็นไม้ที่แบบตกแต่งคล้ายๆกับโลงศพที่วางเอาไว้ตรงนี้
ตรงนี้คือจุดที่สั่งกาแฟนะฮะ
ไปสั่งกันได้เลยเขาบอกว่าตกแต่งเนี่ยเอาใจสายมูแบบสุด
แล้วเมนูที่ลูกค้าเขามาแล้วต้องสั่งเลยนะ
เขาเรียกว่าชุดสายมูสุดคุ้ม
เฮ้ย เรียกได้ว่าอร่อยเด็ดสุดคุ้มเพราะอะไร
เขาจะมีผ้าเจ็ดสีธูปเทียนและธูปมหาเห็งเสี่ยงโชค
ได้มาเป็นเครื่องเซ็ตเส้นไหว้เลยครับคุณผู้ชมครับ

อย่างนี้เลยครับ อย่างนี้เลยครับ

แล้ว ก็ได้เครื่องเส้นไหว้เหล่านั้นเอาไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนไงแปลกดี
นี่ไปคาเฟ่หรือไปวัดเนาะ

ค่ะเนี่ยคุณได้เครื่องเส้นไหว้มาปักปักปักไหว้ไหว้
แล้วคุณก็ได้เครื่องดื่มชื่นอกชื่นใจ
อย่างน้อยไม่ถูกโชคถูกลาบไม่เป็นไร
คุณได้ความชื่นใจกลับไปก็เพียงพอ
ไปสอบถามคนนี้คุณนิชาภาเวียงสีมา
ผู้ดูแลร้านบอกว่าก่อนหน้านี้จะ

วัดเกษมทรัพย์พัฒนารามท่านมีแนวคิดว่าอยากจะทำร้านกาแฟเพื่อให้คนในชุมชนได้มีงานทำแล้วมีค่ะ
การจ้างงานคนในท้องถิ่นแปดแปดสองอุ้ย มันเคลิ้มมันเคลิ้มมันเคลิ้มโทษโทษโทษโทษโทษมันเคลิ้มมันเคลิ้ม ดู ไปด้วยอ่านสคริปต์ไปด้วยแล้วหันไปเห็นภาพพอดี เอ้ยจ้างอะไร นะ อ๋อ
เขาบอกอยากให้คนในชุมชนมีงานทำ
แล้วก็มีแนวคิดอยากให้เป็นจุดเช็คอินแปด

จุดเช็คอินมาไหว้เจ้าแม่ตะเคียน
พูดเป็นละติจูดลองติจูด เออ

ร้านนี้ย้ำอีกทีร้านกาแฟแม่ตะเคียนคาเฟ่
อยู่ในวัดเกษมทรัพย์พัฒนารามที่ร้อยเอ็ด
ไปได้นะเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่ง
ถึง สิบเก้านาฬิกาก็ทุ่มหนึ่งนั่นแหละ

เฟซบุ๊ก ตะเคียนคาเฟ่หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ จ้า